ไทยรัฐเจาะประเด็นวันนี้จะพาไปดูสัตว์ป่าที่ถูกเลี้ยงไว้ในศูนย์ดูแลแห่งหนึ่งที่ฮ่องกงนะครับ
หลังจากที่เจ้าหน้าที่ยึดเป็นของกลางจากผู้กระทำผิดฐานค้าสัตว์ป่าผิดกฎหมาย
ซึ่งสะท้อนให้เห็นว่าฮ่องกงกำลังอยู่ในวงจรการค้าสัตว์ป่าผิดกฎหมายที่กำลังมีแนวโน้มขยายตัวมากขึ้น
โทษที่เข้มงวดมากก็ตาม เจาะประเด็นเรื่องนี้จากรายงานครับ เต่าเหล่านี้คือเต่าบึงจุด ซึ่งเป็นสัตว์ที่มีถิ่นฐานอยู่ในบังกลาเทศ อินเดีย และปากีสถาน
แต่ตอนนี้มันถูกดูแลโดยเจ้าหน้าที่ภายในศูนย์ดูแลสัตว์แห่งหนึ่งในพื้นที่ชนบทของฮ่องกง
ที่นี่ไม่ใช่สวนสัตว์ แต่เป็นศูนย์ช่วยเหลือสัตว์ป่าที่ถูกทางการฮ่องกงยึดเอาไว้
จากความพยายามค้าสัตว์ป่าผิดกฎหมาย ซึ่งนิยมนำสัตว์ต่างๆเข้าไปในฮ่องกง เพื่อนำไปขายต่อยังตลาดจีนแผ่นดินใหญ่
โดยศูนย์แห่งนี้รับสัตว์ป่าที่รอดจากการค้าผิดกฎหมายมาหลายชนิด กล่าวเฉพาะเต่าบึงจุดพันนี้ที่ศูนย์เคยมีอยู่ถึง หกร้อย ตัว
จนต้องกระจายไปตามศูนย์ต่างที่เชื่อถือได้เพื่อรับไปเลี้ยงต่อไป ในขณะที่บางส่วนก็ต้องตายเพราะเจ้าหน้าที่เลี้ยงไม่ไหว
เต่าดูเหมือนจะเป็นที่นิยมในตลาดค้าสัตว์ผิดกฎหมาย เพราะเมื่อไม่กี่วันก่อน เจ้าหน้าที่ฟิลิปปินส์ตรวจยึดเต่ากว่า หนึ่งพันห้าร้อย ตัวที่ถูกลักลอบนำเข้าประเทศ
โดยพวกมันถูกซุกซ่อนอยู่ในกระเป๋าเดินทางแออัดกัน โดยที่ทุกตัวถูกพันเทปเอาไว้รอบตัว
และแน่นอนว่าต้นทางของเต่าเหล่านี้ถูกส่งมาจากฮ่องกง
ซึ่งเจ้าหน้าที่เชื่อว่าหากมันไม่ถูกตรวจยึดซะก่อน

ถูกส่งไปขายเป็นสัตว์เลี้ยงที่ประเทศจีน

ซึ่งทำงานที่ศูนย์นี้มากว่า ยี่สิบ ปี
บอกว่าเจ้าตะกรวดและเต่าในศูนย์เหล่านี้
กำลังสะท้อนสถานการณ์การค้าสัตว์ป่าผิดกฎหมาย
ที่เริ่มมีสัตว์แปลกเข้ามาในวงจรมากขึ้น
โดยมีประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้
กำลังเป็นเป้าหมายทั้งการจับสัตว์ป่าเข้าสู่ตลาดมืด
และยังเป็นปลายทางการค้าสัตว์ป่าผิดกฎหมาย
นอกจากสัตว์ป่าที่มีชีวิตแล้ว
ห้องคงยังเป็นเหมือนฐานการค้าสร้างสัตว์ผิดกฎหมาย
ซึ่งจากสถิติเมื่อต้นปีที่ผ่านมา

ฮ่องกงยังเป็นเหมือนฐานการค้าซากสัตว์ผิดกฎหมาย
ซึ่งจากสถิติเมื่อต้นปีที่ผ่านมา
ฮ่องกงได้ยึดเกล็ดตัวนิ่ม แปดจุดสาม ตัน
งาช้างจำนวนมากซึ่งมีมูลค่ามหาศาล
ขณะที่สถิติย้อนหลังไปถึงปี สองพัน
ชี้ว่าซากสัตว์ที่ฮ่องกงยึดได้
มีค่าเท่ากับชีวิตของตัวนิ่ม หกหมื่นห้าพัน ตัว
ช้างป่า สามพัน ตัว

ส่งผลต่อจำนวนตัวนิ่มในโลก
โดยในช่วง ยี่สิบ ปีที่ผ่านมา
ประชากรตัวนิ่มลดลงทั่วโลกถึงร้อยละเก้าสิบ
ขณะที่ช้างป่าจากแอฟริกาจำนวนมาก

ต้องแลกกับการฆ่าควานหน้าช้าง
ปรากฏเป็นภาพซากศพช้างที่น่าหดหู่
ปัจจุบันฮ่องกงมีกฎหมายเข้มงวด

โดยผู้กระทำผิดอาจถูกลงโทษจำคุกสิบปี
ปรับเป็นเงินกว่า สี่สิบ ล้านบาท

แต่ก็อาจจะไม่ช่วยลดวงจร

ที่มีมูลค่ามหาศาลในตลาดมืด